ผมได้ทีมแรปไทยคุณไม่ฟังได้ไง

แต่ถ้าร้องได้ก็ร้องไปโยกก็ได้
ผมและทีมแรปไทยคุณไม่ฟังได้ไง

ถ้าไม่ฟังเสียใจจะบอกให้

เอาล่ะก่อนอื่นเลยขอสวัสดีแขกรับเชิญทั้งสองท่าน

สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับขอเรียกคำว่ารุ่นพี่แล้วกันนะคะ

หายหน้าหายตากันไปนานมากถามพี่ออดี้ก่อนดีกว่า

ที่รวมอ่าศิลปินร็อกยุค เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ทำจัด
ต่อเนื่องมาก็ติดตามดูผลงานของออดี้ได้ใน

พี่ ออดี้เราเนี่ยดังมาตั้งแต่ปีไหน สี่เท่าไหร่เลขสี่อะรู้ลองติดตามกันดู โอ้ โห

พอดีเลยน้อง พลอย ครับจริงเหรอยี่สิบ ปีพอดี แล้วพี่ดาจิมล่ะคะสุดหล่อเป็นยังไงบ้างหายหน้าหายตาครับผมครับ
ก็เหมือนพี่ออดี้ครับก็ คือหายไปจากสื่อแต่ว่ายังมีงานเล่นคอนเสิร์ตอยู่นะครับ อืมอืม

คือพี่ดาจิมเนี่ยดิฉันฟังเข้ามาตั้งแต่ใต้ดินตอนนี้อยู่บนดินแล้ว

ต้องมีคนแก้ให้ตลอดนะคะ นี่บอก
ว่าเป็นแรปเปอร์รุ่นบุกเบิกคุณผู้ชมเขากลับมาครั้งนี้เป็นไงพี่?
ก็ คือ ตื่นเต้นสิครับเพราะว่าจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ตื่นเต้นไหม
ก็คือยุคประมาณช่วงปี สามแปด สามเก้า เนี่ย อ่า ค่ะ สี่ศูนย์

ก็จะมีศิลปินจากต่างประเทศมาด้วยนะครับ

ทัศน์นักตะกัวทุ่งด้วยนะต้องบอกว่า
คือไปในคอนเสิร์ตนี้เตรียมยาดมยาลมยาหม่องไว้เลยเชื่อว่ากระโดดกันยับ

ข้อเข่าเสื่อมกันเลย แต่ว่าเดี๋ยวก่อน อยากให้พี่ดาจิมแรปให้ดูตอนนี้เลยได้ไหม เลย สดเลยเพลงใหม่เขาด้วยหรือเปล่า

นี่มันสไตล์อะไรทำไมต้องแหกปากโวยวายร้องอย่างไว

หายใจทางไหน
กี่วินาทีกันคะทีมงานอยากจะรู้จริง
ว่ากลับมาครั้งนี้พี่ดาจิมมีความพิเศษด้วย

เนื้อเพลงก็เกี่ยวกับ ทุกคนเคยเจออะเวลา โบกแล้ว แท็กซี่ เออ

แต่ว่าก็ไม่ ได้ว่าคนที่ไม่ดีนะครับ ใช่
ที่ดีก็มีเยอะแยะนะครับ ลองฟังดูครับ
เขาบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้เรียกว่าเป็นงานเลี้ยงรุ่นย่อมแล้วกัน ครับผม
ในงานเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างพี่มีป้าลุงหรือว่ายังไงดี
อย่างนี้ดีกว่าครับ ผม ผมเชื่อ ว่า เอ่อ ใครจะป้านี่นี่ฟัง เปรี้ยวนี่ดีกว่า
จะรู้ว่ามันเป็นถนนสายอ่าถนน ยาวๆสายบันเทิง ที่มีเต็มไปด้วยสถานบันเทิง บันเทิง อ่า
แล้วก็เป็นสถานที่ที่มิตรภาพเกิดขึ้นได้ง่ายมากในแต่ละค่ำคืน
แล้วมันมีวัฒนธรรมของมันด้วยบนถนนเส้นนั้น
นึกถึงตู้สติ๊กเกอร์นะ ทุกคนถ่าย สติ๊กเกอร์กัน อ๋อ ต้องมี
มีเวลาคุณคุณอยู่คุณอยู่ในร้านร้านหนึ่งแล้วใครสวยใครหล่อ
เขาจะโดนจับภาพขึ้นขึ้นหน้าจอ แล้วก็คุณก็ออกมารับอ่า

บรรยากาศในคอนเสิร์ตเนี้ยจะไม่เหมือนกับว่ามานั่งเก้าอี้แล้วดูคอนเสิร์ต คือเราเราจะเตรียม อ่า
โต๊ะไว้ให้เลย จะมีโต๊ะไว้ให้ เดี๋ยว ไปเหมือนแบบเวลาเราจะไปเที่ยวต้องโทรจองร้าน ก่อน อะไร ใช่ บรรยากาศนั้นเลย ไปเที่ยวร้านร้านหนึ่ง พี่ออดี้ได้ยินมาว่าพี่ออดี้แต่งเพลงไว้สิบเพลง จะมีไหมคะ จะมีแบบไปโชว์บ้างไหม คือ

ไว้เหมือนเหมือนน้องดาจิมอะครับ แต่ว่า อ่าในงานนี้จะจะเล่นเพลงสากลแล้วก็ ค่ะ
ม่ออดี้ก็เข้าไปชมใน YouTube Audi Thailand ดีกว่าครับ นี่
แต่ว่าอยากฟังสดๆตอนนี้ขอสักท่อนได้ไหม รอจนกว่า รอจนกว่า อะเอา โอ้โห รอจนกว่าเพลงเก่านะ จำได้ไหมรอจนกว่าเขา
เบื่อรอจนกว่าเขาทิ้งเธอไป
แล้วฉันต้องรออีกนานแค่ไหน

จำได้ชอบมากเพลงนี้เคยดังมาก

วันนี้ก็ยังร้องในทุกคอนเสิร์ตอยู่นะครับ เอาล่ะแต่
วันนี้พี่ดาจิมถือมาด้วย
อะไรจ๊ะ อะไรอะ เอาบัตรมาแจกครับผมมาเอาบัตรมาแจกครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ซองผ้าป่านะ แจกบัตรคอนเสิร์ตนี่แหละให้เท่าไหร่ดีพี่

เออนะฮะได้ควงคู่กันไปก็เดี๋ยวคุณผู้ชมสามารถโทรมาร่วมสนุกนะคะ

ต่อที่สองสี่ศูนย์หนึ่งนั่นเองนะคะ

ใช่แล้วอย่าลืมร่วมสนุกกับเรานะคะ
แล้วก็เดี๋ยวได้รับบัตรกันไปอย่างแน่นอน
อ้าวสุดท้ายนี้ สองคน ย้ำกันหน่อย
ของกันเลยเต็มที่ โอเค วันไหนอะไรยังไงกี่โมงบอก

วันเสาร์ที่ สิบเจ็ดกันยายน สิบเจ็ดกันยายน
ไปที่ ไบเทค บางนา ไป ไบเทคบางนา

แล้วก็เตรียมสายเดี่ยว

ใครไปทุกคืนก็จะเห็นหน้าเดิมๆกัน

จะได้เจอหน้าคนคุ้นเคยรวมไปถึงนักร้อง

วันนี้ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนนะคะ